เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างแม่ยายกับลูกเขยนะคะ

คือคนทั้งบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีความรู้
ให้ลูกเขยช่วยลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท

ปรากฏว่า ก่อนที่แม่ยายจะได้เงิน ห้าพัน บาทเนี่ย
แม่ยายไปได้เงินสองพันบาทจากอบตเขาแจก
ลูกเคยพอรู้แบบนี้ไปขอส่วนแบ่ง
พอไม่ได้ส่วนแบ่งค่ะเห็นบอกว่าโกรธ
พอโกรธเสร็จปุ๊บไปกดยกเลิก
ขอรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แม่ยายก็เลยขึ้นโรงพักแบบนี้นะคะ
ไปที่โรงพักษ์สพเมืองสิงห์บุรีค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แม่ยายชื่อว่าคุณชวีวันคล้ายศรีอายุหกสิบปี
ส่วนลูกเขยชื่อว่านายกฤษณะจาดพักดีอายุสี่สิบสามปีค่ะ
คุณชวีวันบอกว่าตนเองมีอาชีพค้าขาย
อาศัยอยู่ในบ้านบ้านหลังเดียวกันเนี่ย
ร่วมกับสามีสามีเป็นนักแสดงลิเก
ร่วมกับลูกสาวแล้วก็ลูกเขยก็คือนายกฤษณะ
พอโควิดระบาดปุ๊บรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนปั๊บ
ตนเองก็อยากได้ไงเงินเยียวยาห้าพันบาทนะฮะ
ก็เลยให้นายกฤษณะนี่แหละเป็นคนจัดการธุระให้
เรื่องของการลงทะเบียนทำให้ทุกคนเลยนะ
แล้วทุกคนในบ้านได้รับเงินเยียวยามาหมดแล้ว
ยกเว้นตัวเองก็คือคุณชวีวันแม่ยาย
ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ระบบบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
เอาล่ะ ตนก็เลยร้อนใจวานให้กฤษณะ
ลูกเขยลงทะเบียนซ้ำไปอีกครั้งสิกฤษณะ
แล้วสัญญากับกิจสนะบอกว่าถ้าได้เงินห้าพันบาทมา
จะแบ่งให้สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท
จะให้กฤษณาห้าร้อยบาท ต่อมาค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะได้ห้าพันจากรัฐบาลอบตต้นโพ
ก็มีการแจ้งข่าวบอกว่าจะให้การช่วยเหลือชาวบ้านในตำบลเนี่ย
เป็นเงินครอบครัวครอบครัวละ สองพัน บาท
โดยจะจ่ายให้แก่ผู้เป็นเจ้าบ้านใครล่ะเป็นเจ้าบ้าน
ก็คุณฉวีวันไงเป็นเจ้าบ้าน
คุณชวีวันก็เลยไปรับเงินจากอบตต้นโพมา สองพัน บาท
กฤษณะรู้แบบนั้นลูกเขยรู้แบบนั้นก็มาเลยค่ะ
มาขอส่วนแบ่งเงินดังกล่าว สองพัน บาทคุณชวีวันไม่ยอมให้
ก็เลยทำให้นายกฤษณะโมโหแล้วพอโมโหแล้วทำไง
กดยกเลิกสิทธิ์ขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
ก็เลยต้องมาแจ้งความแบบนี้ค่ะ อันนี้นี่คือเงินไอ้อบตนะที่เขา จะ เป็นเงินให้ที่จะให้กัน นะทุกครัวเรือนนะ อ่า ใช่ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละแล้วทีนี้มัน บอกว่ากูทำให้มึงได้กูก็ทำให้มึงไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ นะมันโมโห ใช่ มันก็เลยสละติดเราก็นึกว่ามันไม่กล้าทำเพราะว่ามันก็อยากได้ เงิน เออ โมโห คือโมโหเรื่องนี้ ก่อนใช่ไหม แล้วเคยไปอ๋อ แสดงว่าเขา
ก็พูดว่าเงินห้าพันที่มันยกเลิกหลังจากนั้นเราก็กลัวใช่ไหมกลัวไม่ได้ กลัวมีเรื่อง กลัวกลัวมีเรื่อง คือก่อนหน้านี้คุณฉวีวรรณ
แม่ยายบอกว่ากฤษณะข่มขู่ก่อน
ข่มขู่แล้วก็พูดจาไม่ค่อยดีแล้วสุดท้ายก็ไปกดยกเลิกสิทธิ์ของเขานะคะ
ส่วนสาเหตุเราก็ไปถามลูกเขยกฤษณะเอ๊ะไปกดยกเลิกทำไม
กฤษณะให้เหตุผลบอกว่ากลัวความผิด
ฮะกลัวความผิดอะไรเพราะกฤษณะบอกว่าข้อมูลที่แม่ยายให้มาแล้วก็ไปลงในระบบเนี่ย
ไม่ตรงกับความเป็นจริงเพราะจริงแล้วแม่ยายเนี่ยไม่ได้ทำงานตั้งแต่ก่อนมีโควิดแล้ว
ก็คือไม่เข้าเกณฑ์ไม่ได้เข้าเกณฑ์เพราะฉะนั้นแล้วกลัวความผิด
ก็เลยกดยกเลิกแบบนี้นะคะไม่เกี่ยวเลยกับว่าขอส่วนแบ่ง สองพัน บาทแล้วไม่ได้
กฤษณะบอกแบบนี้นะ อ่าแล้วแม่ยายจะว่ายังไงต่อไปล่ะทีเนี้ย

ใช่ค่ะว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงนะคะ